ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้โซเชียลเขาแชร์เยอะแชร์หนักมากนะคะ
เป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นหกคนไปกระทืบเด็กปั๊ม
รุมกระทืบจนสลบคาตีนเลยนะคะทานโทษ

คือจุดเกิดเหตุภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ย่านอ่อนนุษย์แบบนี้ค่ะ
คือลักษณะพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นหกคนเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันแล้วเห็นไหม
ลูกศรสีเขียวก็คือเด็กปั๊ม
คนเนี่ยทำทีว่าจะมาเติมน้ำมัน
แล้วเด็กปั๊มก็เติมน้ำมันให้

หลังจากนั้นก็รัวหมัดกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเด็กปั๊มนอนกับพื้นแล้วนะ
ลงไปกองกับพื้นแล้วนะแบบนี้นะรุมกระทืบกันแบบนี้
สุดท้ายเด็กปั๊มรายนี้สลบคาที่เลยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีเด็กปั๊มอีกคนนึงเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแหละค่ะ
ไม่กล้าเข้ามาอยู่ในวงนี้ตะโกนเลยค่ะ
บอกว่าตำรวจมาสุดท้ายหกคนที่ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปติดตามมาให้นะคะคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มจุดเกิดเหตุ
ย่านอ่อนนุษย์ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งไปพูดคุยไปหาเด็กปั๊ม
ที่ถูกทำร้ายร่างกายอายุสิบหกปีแต่ไม่สามารถติดต่อได้
เจอพี่ผู้ชายคนนี้แหละชื่อว่าคุณภูมิ
นามสกุลจันเจริญเป็นผู้จัดการปั๊ม
บอกว่าเด็กปั๊มที่ถูกทำร้ายร่างกายยังเป็นเยาวชน
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องเนี่ย

เราก็ถามต่อกับผู้จัดการผู้จัดการบอกว่า
จากการพูดคุยกับเด็กปั๊มที่เป็นผู้บาดเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเพื่อดูลาดเหล่าหน้าปั๊มแล้วนะ
จากนั้นเข้ามาทำทีจะเติมน้ำมัน
ซึ่งเด็กปั๊มก็กำลังจะไปเติมให้บอกว่าเติมน้ำมันยี่สิบบาท
แต่ปรากฏว่ากลับถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนหมดสติ
เด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์อีกคนเนี่ยตะโกนบอกว่าตำรวจมา
กลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุก็เลยหลบหนีไป
สำหรับกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุผู้จัดการบอกว่า
เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะก็เคยไปรุมทำร้ายเด็กปั๊มคนนี้

แต่เด็กปั๊มครั้งนั้นไม่ได้มีการแจ้งความ
ก็เลยขอลาออกไปรักษาตัว
มาสมัครเป็นเด็กปั๊มใหม่ค่ะที่อ่อนนุษย์

แต่ก็เจอเรื่องเดิมค่ะ
ถูกรุมทำร้ายซ้ำอีก
ผู้จัดการบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ

ก็น่าจะมีการเตรียมการมาแหละครับ

แล้วจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็จะคือจะมาจอดอยู่หน้าปั๊มก่อนสักพักหนึ่ง

ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ของของลูกค้าท่านอื่นเนี่ย
อีกคันหนึ่งอีกตู้หนึ่งนะครับ
น้องเขาก็เลยไปให้บริการอีกตู้หนึ่งก่อน
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็แจ้งว่าเติมน้ำมันยี่สิบบาท

พอน้องเขายกมือจ่ายมาปุ๊บก็ตามภาพเลยครับ
ตอนที่ตอนที่กลุ่มนี้เข้ามาเติมน้ำมันเนี่ย
น้องเขาก็จำได้ว่าคือเป็นคู่กรณีกัน
แต่คราวนี้เนี่ยน้องเขาคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว

แล้วก็ไม่ได้มีการไปตอบโต้อะไรน่าจะประมาณนั้นนะครับ
เขาได้บอกไหมครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับผม
อันนี้ผมไม่ทราบเลยเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเขาจริง
ก็คงจะเป็นเรื่องอาจจะเกี่ยวกับเรื่องวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับพวกเรื่องเรื่องไม่ดีอะครับ
หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะตำรวจสนพระขนง
ก็นำตัวกลุ่มวัยรุ่นซึ่งยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
มาสอบปากคำทั้งหมดเป็นกลุ่มวัยรุ่นย่านลาดกระบัง
มีผู้ปกครองติดตามมาที่โรงพักด้วยนะ
แม่บอกว่าก็เพิ่งรู้เรื่องตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มลูกชายที่ห้องนั่นแหละ
ตำรวจบอกว่าลูกชายไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้มา
แต่ลูกชายเนี่ยไม่ได้เล่าอะไรให้เธอฟังนะ
เธอบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปทำอะไรมารู้แต่ว่าลูกออกไปข้างนอก
ค่ำคืนลูกไม่เรียนหนังสือเป็นเด็กเกเร
บางครั้งก็ไปทำงานรับจ้างชอบออกไปตระเวนข้างนอกยามค่ำคืน
แม่บอกว่ารู้สึกสงสารเหยื่อก็คือเด็กปั๊มที่ถูกทำร้ายร่างกายมาก
เอาล่ะเบื้องต้น พนักงานสอบสวนสนพระโขนงนะคะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าคน
ที่ร่วมกันก่อเหตุแล้วนะคะก็คือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนวัยรุ่นอีกหนึ่งคนที่ไม่ถูกจับเนี่ยเพราะว่าล่าสุดได้หนีกลับเข้าไปสถานพินิษฐ์แล้ว
คือมีคดีค้างเก่าอยู่นะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดคุณกิติศักดิ์ไปสืบทราบมาแล้วนะ
ก็เพราะว่าไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันนี่ไงเรื่องชู้สาวอีกแล้วค่ะ